คุณผู้ชมคะเมียกับแม่จะเลือกใคร
ที่ถามแบบนี้เพราะอะไร นี่ค่ะด้านหลังเลย ครับ
ทำไมถึงทำกับแม่ขนาดนี้
แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วฝั่งเมียทำร้ายแม่
ทำร้ายคือเอาไม้เนี่ยฟาดจนเลือดติดไม้

ใช่ค่ะเรื่องนี้ฟังแล้วก็โอ้โหมันก็หดหู่เหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้ดูค่ะดูคลิปนี้

โอ้โห คุณผู้ชมดูภาพสิ
หัวแม่ไม่ได้นอนบนหมอนนอนทิ้มลงมาที่เตียงแล้วนี่
เห็นไม้นี้ไหมคะไม้ไผ่ยาวมันมีรอยเลือดอยู่เนี่ย
โอ้เหตุการณ์นี้ลูกสะพ้ายทำอะไรกับแม่สามี
สามีเนี่ยคือในเพลินนะคะอายุสี่สิบสี่ปีเป็นชาวสุรินทร์
เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าผู้หญิงคนนี้แม่ผมเอง
เป็นแม่บุญธรรมชื่อว่านางคูณค่ะ
ผมรักเหมือนแม่แท้เลย
เพราะว่าแม่คูณเนี่ยเลี้ยงดูผมมาตั้งแต่ผมเด็ก
ส่วนไอ้รอยตามเนื้อตามตัวเป็นแผลฟกช้ำเป็นรอยไม้เนี่ย
ฝีมือเมียผมเมียผมเอาไม้ไผ่ที่เห็นในคลิป
ไม้ไผ่เนี้ยค่ะเป็นไม้ดักหนูไงคุณ
ฟาดฟาดฟาดฟาดไปที่หลังของแม่
แม่ผมเป็นผู้ป่วยติดเตียงจนแม่ตกเตียงมาแล้วหลายรอบนะ
แล้วหนักขนาดที่ว่า เมียผมเอาเท้ากระทืบ
สิ่งที่ผมเห็นนะผมเห็นกับตาเลยผมทนไม่ได้หรอกเข้าไปห้าม
แล้วก็รีบเอาแม่ส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
เพลินเล่าให้ฟังนะผมกับเมียคนนี้
คือเขาเป็นชาวอุดรอยู่กินกันมาหกปีแล้ว
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งก่อนหน้านี้ ทำงานรับจ้างอยู่ที่ระยองค่ะ
แต่ช่วงสามปีหลังเนี่ยก็ย้ายมาอยู่บ้านเมียที่วังสามหมอ
แล้วก็พาแม่เนี่ยแม่คูณมาอยู่ด้วย

แต่ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมเห็นกับตาเลย
เมียผมทำร้ายแม่ตบตีแม่ผมไปห้าม
แล้วแม่แล้วเมียผมเนี่ยนะก็บอกว่าทำไมถึงลำบากกับคนคนนี้

แต่เวลาที่เมียผมทำแบบนี้กับแม่ผมรับไม่ได้หรอก
สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะผมก็เลยไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพวังสามหมอเอาไว้แล้วนะคะ

มื้อนี้สุนัขครับ

แบบบ่ตอบสนองอิหยังเลยครับ ผมบ่ผมบ่เอาแล้วครับ ผม

โอ้โห นี่ไงดิฉันก็เลยถามตั้งแต่ก่อนที่จะเล่าข่าวนี้
ว่าเมียกับแม่เลือกอะไร
จริงเราเลือกไม่ได้นะเมียเราก็รักแม่เราก็โอ้โหต้องดูแล
ใช่ แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต้องเลือกแล้วล่ะ
ต้องเลือกสิคะแล้วในเพลินเนี่ยก็เลยบอกว่า
ผมไม่เอาแล้วเมียคนนี้ผมจะไม่กลับไปอยู่กับเมียคนนี้อีก
ทำกับแม่ผมได้ยังไงต่อให้ไม่ใช่แม่ผู้ให้กำเนิด
ต่อให้เป็นแม่บุญธรรมแต่เขาก็เลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กจนผมโต
เนี่ยไม่พอใจที่ผมทำงานรับจ้างแล้วไม่มีเงินให้ใช้เหรอ
ถึงทำกับผมแบบนี้ทำกับแม่ผมแบบนี้
หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยนะฝั่งเมียเขาเนี่ยไม่ยอมให้ในเพลินเข้าบ้านเลย
แล้วฝั่งพ่อตาแม่ยายก็คือแม่ของฝ่ายหญิงพ่อของฝ่ายหญิงกีดกันด้วย
อ้าวแล้วทุกวันนี้ในเพลินนอนที่ไหนในเมื่อเมียไม่ให้เข้าบ้าน
ผมต้องนอนที่โรงพยาบาลอาศัยกินข้าวฟรีในโรงพยาบาล
แล้วหลังจากนี้ผมตัดสินใจแล้วผมจะพาแม่คูณของผม
แล้วผมจะพาลูกกลับไปอยู่ด้วยกันที่สุรินทร์ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราฟังความในมุมของสามีไปแล้วใช่ไหม
แต่ว่าเวลาที่เล่าข่าวเราก็ต้องฟังให้ครบฟังให้รอบด้าน
อยากให้ฟังทางฝั่งผู้หญิงบ้าง
ตัวแทนของฝั่งเมียเขาเนี่ยคือใคร
คือแม่ของผู้หญิงแม่ของผู้หญิงเนี่ยคือคุณป้าบานเย็นค่ะ
เล่าให้ฟังนะบอกว่าอ๋อ เรื่องนี้เหรอ
ลูกสาวฉันไม่ได้ไปทำอะไรแบบนั้นหรอก
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะตัวนางคูณเนี่ยเขายังเดินได้

จู่จะร้องก็ร้องมาจะถอดเสื้อผ้าก็ถอดเลย
แต่ลูกฉันเนี่ยดูแลมาตลอดเลย
เนี่ยเพิ่งจะมาป่วยติดเตียงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
แล้วรู้ไหมลูกสาวฉันเนี่ยโอ๊ยเอาข้าวเอาปลา
หาให้แม่ผัวกินอันนี้คือฝั่งแม่ของผู้หญิงบอกนะคะ
ส่วนพี่สาวของเมียในเพลินคือพี่มนต์นะ
พี่มนต์บอกว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เนี่ย
คือเอาจริงแม่ของฝ่ายหญิงก็กลายเป็นว่า
ต้องดูแลแม่ของสามีทุกเรื่องเหมือนกัน
ดูเรื่องอาหารการกินซักผ้าอาบน้ำ
เอาตรงดูแลมากกว่าลูกชายของนางคูณกับลูกสะพ้ายอีก
เพราะว่าอะไรคือคู่นี้เขาต้องออกไปทำงาน

แล้วพี่สาวของผู้หญิงยืนยันนะ
น้องฉันน่ะฉันไม่เคยเห็นเลยว่าน้องฉันไปทำร้ายแม่ผัวฉันไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวเลย ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะคือน่ะแกน่ะไม่ได้เป็นอะไร คือผัวเมียแต่ก่อนคือก็อยู่ด้วยกันตลอดคือช่วงนี้น่ะเมียต้องการใช้เงินเพราะว่ามีรายจ่ายเยอะก็คือ
จะไปหาเงินอะคือยายน่ะแกไม่ได้ทำร้ายร่างโดนทำร้ายร่างกายหรือว่าอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าทางครอบครัวนี่ดูแลตลอด หาเขาหา
น้ำซักผ้าซักแพร่ เออ หาอยู่หายาให้แกกิน
แล้วเรื่องที่เจ้าของทะเลาะกันกับเมียน่ะ

เป็นหยังต้องเอาดึงยายเข้าไปเกี่ยวเป็นให้มันสร้างกระแส
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ ให้ฟังทั้งสองฝั่งแล้วก็จริงครับ
แต่ท้ายที่สุดทุกอย่างมันพิสูจน์ได้ค่ะ
รอยที่อยู่บนตัวคราบเลือดที่อยู่ตรงไม้ไผ่
มันพิสูจน์ได้หมดเลยว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ